ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาส่งคลิปมาร้องเรียนทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ ความจริงเขาแจ้งความแล้วล่ะ ค่ะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายถูกทำร้ายร่างกายโดยลูกแชร์คือจะไปเก็บเงินค่าแชร์ที่ติดค้างเอาไว้เดือนนึง
สุดท้ายกลายเป็นว่าถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะฮะคลิปที่ส่งมาเนี่ยโอ้โหคือตบตีกันชุลมุนวุ่นวายอะ
นะเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ขึ้นหน้ากูเหรอ
สาวที่ถูกทำร้ายก็ก็ไม่ต้องบอกว่าคนไหนแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมฮะ

แต่เอาจริงคนยืนดูอยู่เยอะ

โอ้โหนี่ใส่ใหญ่เลยเธอ
เธอบอกว่าแจ้งความไปแล้วล่ะ
แต่ก็กังวลว่าคดีจะคืบหน้าหรือว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า

คนถูกทำร้ายเนี่ยเจ้าหนี้ใช่ไหม
เป็นเจ้าหนี้วงแชร์
ส่วนคนทำร้ายเนี่ยคือคนที่ติดหนี้เขาใช่ไหม
คือความจริงเนี่ยเธอบอกว่าสามสิบกันยายนเธอกับน้องสาวและหลาน
ไปตามเก็บค่าแชร์กับลูกแชร์เป็นผู้หญิง

เงินค่าแชร์สองพันสี่ร้อยบาทไม่ได้จ่ายมาเดือนนึง
แต่มิวเนี่ยไปตามพี่สาว
คนที่ทำร้ายเธอเนี่ยคนเสื้อขาวในคลิปเนี่ย
คนที่ถูกทำร้ายเขาบอกว่าเป็นพี่สาวของลูกแชร์ของเธอที่ค้างค่าแชร์แล้วไม่จ่ายเงิน

ไปตามมาแล้วก็มาทำร้ายนี่ฮะ
ดั้งจมูกเธอแตกเลยนะ
คือเธอบอกว่าเหมือนกับจงใจจะมาทำร้ายตรงจมูกด้วยหรือเปล่า
เหมือนกับเธอเนี่ยเพิ่งไปทำจมูกมาอะไรประมาณอย่างนี้
อ๋อแล้วก็เลยเหมือนตั้งใจทำร้ายตรงนั้นจนกระดูกแตกเลยเหรอคะ
เหมือนกับเน้นมาเลยนี่ฮะ
คือในคลิปเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็จะถูกกระชากผมเวียงไปเวียงมาถูกตบถูกทุบ
ใช้เท้าถีบตีเข่าอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมีเสียงผู้ชายลักษณะเหมือนเข้ามาห้าม
เห็นผู้ชายเดินเข้าไปที่แบบแขนมีรอยสัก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
โอ้ยตาย โอ้ย นี่ อ้าว

คลิปมันก็ความยาวประมาณเท่านี้นี่แหละนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเธอบอกเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
มีใบรับรองแพทย์แจ้งอาการบาดเจ็บที่จมูก
ที่ปากแล้วก็ที่ตาข้างซ้าย

แต่ทีนี้เธอกังวลว่าคดีจะคืบหน้าหรือเปล่า

แต่ท่านผู้ชมครับคือเรื่องลักษณะแบบนี้แน่นอนเอาละ

แต่มันก็ต้องดูแหละว่าที่มาที่ไปหรือว่าสองฝั่งสองฝ่ายเนี่ย

ใช่ค่ะแต่อย่างหนึ่งเลยคือเป็นหนี้ต้องใช้นะคะ

ทีมข่าวเราไปคุยกับคนเจ็บค่ะเธอชื่อแป้งนะคะ
บอกว่า สามสิบ กันยายนบ่ายสองโมงครึ่งจำเวลาได้แม่นเลย
ทวงเงินจากลูกแชร์ใต้สะพานข้ามทางรถไฟแก่งเสือเต้น
ที่ตำบลหนองบัวจังหวัดลบบุรีนี่แหละ
ไปถึงก็เจอก็คุยกันว่าเอายังไงคะ
มาเดือนนึงแล้วจะจ่ายไหมสองพันสี่ร้อยเนี่ย
ก็มีการต่อรองบอกให้ผ่อนคืนก็ได้

ติดต่อมาบ้างไม่ใช่หายเงียบไปเลย
แต่ฝั่งลูกแชร์บ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับปาก
ไม่ยอมตอบด้วยว่าจะคืนเงินยังไงแบบไหน

โทรเรียกพี่สาวพี่สาวคือคนเสื้อขาวอะค่ะ
โทรเรียกพี่สาวมาหาบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะมาเคลียร์ให้
เราก็นึกว่าเออเคลียร์ในที่นี้ก็คงจะเหมือนกับว่า
มาเจรจาเรื่องการผ่อนคืนเงินหรือจ่ายเงินคืนอะไรอย่างนี้ละมั้ง

พ่อของลูกแชร์เธอก็เดินมาพูดคุยกับเธอด้วยนะ
บอกว่าเออเดี๋ยวพ่อจัดการเรื่องเงินให้เอง

บอกว่าจังหวะที่คุยกับพ่อของลูกแชร์อยู่เนี่ย
พี่สาวมาถึงพอดี
มาถึงปุ๊บไม่พูดอะไรเลยนะคะ

จิกหัวตบตีเข่าศอก
คือ ใช้ทุกส่วนของร่างกายครบถ้วนเลยจริง
เธอบอกเธอตั้งใจไปเคลียร์
แล้วทวงเงินไม่ได้จะไปทำร้ายไม่ได้จะไปตบตีอะไรเลย
แต่กลายเป็นมาถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้

ก็คือไม่ใช่ลูกแชร์ด้วยแต่เป็นพี่สาวอะ

หูมันเกินเรื่องไปมาก

กลายเป็นว่าติดต่อพี่น้องคู่นี้ไม่ได้เลยค่ะ
เขาก็บอกว่า
เขายังไม่มีตอนเนี้ยหนูก็
บอกว่าไม่มีก็ไม่ว่าคือ

ก็ได้แล้วทีนี้พ่อเขาก็มาบอก
บอกว่าให้รับผิดชอบพ่อเขาบอกเออ
เขาจะรับผิดชอบให้อะไรแบบนี้แล้วเขา
บอกว่าไม่ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวรอคนชื่อ
อะค่ะมาเคลียร์คือพี่สาวเขาหนูก็เลยบอก
อ้าวแล้วจะมาเคลียร์ทำไมคือพี่
เขาไม่ได้เป็นหนี้หนูคนชื่อ
เป็นหนี้หนูเธอก็ต้องใช้ นั่นแหละ

เขาก็ด่าทอหนูเสร็จเขาก็ไปเลย

บอกว่าหนูไม่ขอโทษเพราะหนูไม่ผิด ใช่เขา
บอกว่าหนูไปด่าเขาหนูบอกว่าหนูจะไปด่า

อะไรกันก็หนูจมูกหัก
ค่ะกระดูกแตก จ้ะ
ก็คือว่าตอนนี้ก็ต้องรอไปผ่า
รอไปผ่าออกก็มันก็ต้องใช้เงินเยอะ

มาแบบว่ารับผิดชอบด้วยกับ

จะเอาแต่แบบว่าตัวเองเก่งอะไรอย่างนี้

ก็คนเหมือนกันเนอะก็อยากจะให้เขา
ทักมาถามสักหน่อยก็ยังดีแต่อันนี้

เขาไปสะใจกับหนูอีก ตอนนั้นหันหลัง
กันอยู่ค่ะคือกำลังคุยกับพ่อเขา
พ่อเขาบอกว่าเนี่ยเขารับผิดชอบแล้วให้เรา
กลับบ้านได้เลยไม่ต้องรออยู่ไป

กางเต็นต์กันอยู่หนูก็เลยเตรียมตัวจะกลับ

เขาร้อนแล้วก็หันหลังกลับมา
ก็โดนพุ่งเข้ามาแล้วอะค่ะ
ได้แค่ดึงหลานออกมาค่ะ
คือเราพูดอะไรไม่ได้อะพี่คือเขากันท่า

ก็เสี่ยงเพราะเรามีเด็กแต่ถ้าหนูตัวคนเดียวก็อาจ
จะเข้าไปช่วยค่ะแล้วก็ตอนที่ตกลงกันก็คือ

อะพี่เราแค่ตั้งใจไปคุยเราก็เลยไม่ได้เตรียมตัว
อะไรเลยพอเกิดเรื่องก็สตันกัน
ตัวคนถ่ายคลิปก็งงเหมือนกัน
หลายเคสแล้วเจ้าหนี้อะทุกคนเลยไม่ว่าจะ
เป็นคนก่อนหน้านี้ที่เคยออกทีวี

จานด่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูแค่

ให้นะ คือมองหน่อยไหมคืน

เขาแบบเนี้ย คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะเหมือน

ไลฟ์บอกว่าเอองงเหมือนกันนะเป็นหนี้
เขาแล้วไม่จ่ายแล้วยังมาทำร้ายเขา
แล้วเห็นบอกมีพ่ออยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ

ครับทีนี้ไปฟังฝั่งคู่กรณีบ้างดีไหมคะ

ตรวจสอบเฟซบุ๊คของคนพี่

กายคุณแป้งอะนะเธอโพสต์ภาพนี้ไว้เนี่ยเป็นรอยขีด
ข่วนตามแขนรอยช้ำตามขา

กลับจ้ะมีหมินประมาทด้วยนี่
เนอะคนอื่นที่จะแจ้งเตรียมหลัก
ฐานให้พร้อมนะจ๊ะเอาให้สุดไป
เลยจ้าก็คือทางฝั่งนั้นก็

กัน คือคลิปที่ทางฝั่งของคนเจ็บ
เขาส่งมาให้เราดูเนี่ย นะมัน ค่ะ

ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากนี้เนี่ยคือก็

ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะ

นะฮะซึ่งถ้าคุณมิวคุณมายนะ

ก่อนที่จะถึงวันที่ไปแจ้งความหรือว่าไปนัดเจร

แต่เนี่ยค่ะก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ

อะไรขึ้นนะ แต่ว่าคลิปเนี้ยมัน

ก็โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนะคะแล้ว
ก็ทางตำรวจสพพัฒนานิคมเนี่ย
ครับนัดให้ทั้งคู่อะค่ะไปเจรจา
กันในวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ก็

ผมนะ

ก็เป็นไปได้หลายส่วนใช่ไหมฮะ

คือมันไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับ

มันต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดเลยว่าแชร์ของเขาเป็นลักษณะไหนใช่ค่ะ
การเป็นหนี้แม้แต่เป็นหนี้แชร์ถ้าเป็นหนี้แชร์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย

จะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันขนาดไหนเนี่ย
ยังไงไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ทำร้ายกันไม่ได้
ค่ะ แต่ตรงเนี้ยเอาเป็นว่าทางฝั่งคนเจ็บเขา บอกมา
อย่างเราว่าอย่างนี้ เราก็อยากฟังทางฝั่งของ อ่าเขาเล่าเรื่องมาแบบนี้
คุณมิวกับคุณมายโดยเฉพาะคุณมายใช่ไหมผู้หญิงเสื้อขาว ใช่คุณมายค่ะ
เราก็อยากฟังว่าตกลงแล้วเออความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้
ฟังในมุมหนูหน่อยมันไม่ใช่แค่อย่างที่ฝั่งนั้นเขาบอกอย่างเดียวนะ
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวคุณมายหรือคุณมิวยังไงติดต่อมาทางเพจ
ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับอาจจะได้ฟังข้อมูลทั้งสองฝั่งนะครับ ค่ะค่ะ